พิษโควิดเนี่ยก็ทำให้เจ้าของร้านอาหารที่จังหวัดอุดรธานีเจ็บช้ำน้ำใจเหมือนกัน
เพราะว่าตอนโควิดระบาดเนี่ยก็ขายของไม่ได้ก็ทุกข์อยู่แล้วถูกไหม
แต่ว่าล่าสุดมีโจรมาขโมยของที่ร้านคุณผู้ชมเสียหายเป็นหลายแสนบาทเลยนะคะ ความทุกข์อีก

ตำรวจสภห้วยหลวงได้รับแจ้งเหตุลักษัพที่ร้านครัวบ้านทุ่งค่ะ
ตั้งอยู่หมู่หนึ่งบ้านเชียงพินตำบลเชียงพินอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบกับเจ้าของร้านนะคะ
คือนางสาวพรทิยาชัยราชอายุสามสิบเจ็ดปี

ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเขาเพิ่งเปิดร้านอาหารครัวบ้านทุ่งเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาช่วงโควิดพอดีเลย

แต่ต้องจ่ายล่วงหน้าปีนึงเป็นเงินแปดหมื่นบาท
แค่นั้นไม่พอมีค่าตกแต่งร้านอีกสองแสน
ลงทุนแต่ละวันอีกวันละ ห้าพัน บาท
แต่มาเจอพิษโควิดเล่นงานซะก่อนทำให้ขายไม่ได้ลูกค้าก็ไม่มี
พอสองสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ก็เลยตัดสินใจหยุดกิจการไว้ก่อน
ข้าวของเครื่องใช้ต่างไว้ภายในร้านแล้วกัน
เดี๋ยวกะว่าถ้าโควิดผ่านไปสถานการณ์ดีขึ้นจะกลับมาเปิดใหม่

ปรากฏว่ามาดูอีกทีบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะ
ร้านถูกทุบค่ะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะกุญแจประตูหน้าร้านถูกงัดแงะ
ข้าวของข้างในเนี่ยเสียหายหมดเลย
สมบัติที่อยู่ภายในมีทั้งทีวีสีสามสิบสองนิ้ว

โต๊ะไม้สองตัวเก้าอี้ไม้สี่ตัว

เครื่องทำน้ำเย็นชั้นวางของอลูมิเนียมหายเกลี้ยงค่ะ
รวมมูลค่ากว่า ห้าหมื่น บาทเลยนะคะ
ขายของบ่ดีเราก็จังมาเรามาเจอไอ้โดนลักของแบบเนี้ย น่าจะเห็นใจคนที่หาเช้ากินค่ำเราก็ยังมาลักเอาของแบบเนี้ยค่ะ น่าจะเห็นใจกันบ้าง เราหลังจากเขาปิดเราเขาคิดว่าเขาจะมาเปิดร้านบ่ ก็ว่าจะกลับมาเปิดอยู่ค่ะ หลายหมื่นอยู่หรอกค่ะเที่ยวสิมาเปิดได้เพอของก็หายอีกก็ต้องได้ซื้อของใหม่ค่ะ
ตำรวจเนี่ยนะเขาก็สันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะรู้แหละว่าร้านอาหารนี้หยุดกิจการ
แต่ว่าเก็บทรัพย์สินไว้ภายในร้านและไม่มีคนเฝ้าด้วย
ก็เลยมางัดร้านยกเขาไปหมดเลย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบจากวงจรปิดที่อยู่บริเวณใกล้เคียง
แล้วติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปให้ได้นะคะ